ไปดูคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนนให้เป็นอุทาหรณ์กันอีกแล้วนะคะ
คราวนี้เกิดขึ้นที่ถนนสิริโสธรขาเข้าเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
เป็นช่วงต่างระดับไฟแดงท่าสะอ้านนะคะ
แล้วก็เบี่ยงเข้ามาเลยแล้วคุณผู้ชมเห็นอยู่ว่าด้านข้างเนี่ย
รถจักรยานยนต์เขาขี่มาที่เป็นทางตรงอะค่ะ
เบียดจนเขาล้มกลิ้งอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ

ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวจารุณีเรืองฤทธิ์อายุสามสิบแปดปีค่ะ
ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบจอดรถช่วยเหลือ
แล้วก็เรียกกู้ภัยให้มารับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐ สิบ
เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่ประเด็นคือรถกระบะที่เฉียวชนเขาอะ
เร่งเครื่องแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
ไม่หยุดช่วยเหลือไม่หยุดดูอะไรใดทั้งสิ้น
ตอนนี้ตำรวจกำลังพยายามตามตัวมาดำเนินคดีอยู่ค่ะ

เพราะว่าเข้าในมุมของฝั่งคนขับพอดี
ต้องเห็นอยู่แล้วว่าชนอยู่แล้วนะฮะใช่